นี่คือเมื่อวานนี้คนแบบ happy birthday เพียบเลยอะ
ใช่เพราะว่าผู้สนับสนุนพักก้าวไกล
แล้วก็คนที่ชื่นชอบคุณพิธา
นี่แหละครับเมื่อวานนี้นายพิธาริมเจริญรัฐ
นะครับไหนเขาบอกว่าใส่เสื้อลายสีโอ้โห

เสื้อลายสีส้มมีดอกมีดวง
เสื้อพวกนี้ใช่ไหมที่บอกว่าให้แม่บ้านเอามาเตรียม
นะเตรียมรีดเสื้อส้มไว้ เวลาจะออกไปไหนมันหาไม่เจอ
นี่แหละครับมาประชุมสอสอประจำสัปดาห์ที่ที่ทำการพัก
จะกลับอยู่แล้วเจ้าตัวนะครับมีการโพสต์คลิปสุดแฮปปี้ลงไอจี
คือบรรยากาศที่แฟนคลับ เอฟ ซี เอฟ ซี นะฮะมาดักรอ
คือเขาบอกว่าแน่นเลยแน่นนะครับหน้าที่ทำการพักเลย
นะครับนึกว่าวันนับคะแนนเลือกตั้ง
นายพิธาเนี่ยครับถ่ายคลิปเซลฟี่นะครับแล้วก็นะครับหมุนกล้องทางซ้าย
หมุนกล้องทางขวานะครับให้ทุกคนมาอวยพรนะครับ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าครบทุกคน
เป็นความทรงจำที่แสนวิเศษขอบคุณมากครับผมจะไม่ลืม
แต่ว่าของขวัญชิ้นพิเศษ
จากคนพิเศษครับคุณผู้ชมครับใครอะ
ใครอะ นี ไ งนี่ หอม แก้มพี่พิม
โอ้โหนี่แหละครับโอ้โหแล้วดูเค้กเพียบเลยข้างหน้าแต่ว่า
เค้กนั้นหรือนะครับจะสู้หอมพ่อเช้าหอมพ่อเย็นแล้วแล้วเค้กนี่
เค้กนี่แบ่งลงตัวไหม เค้กแบ่งลงตัวไหม อะไรนะ
ไม่ได้แบ่ง ไม่ได้แบ่งไม่มี โอกาสได้แบ่ง นะครับเออ ค่ะ เออ
เดี๋ยวว่ากันครั้งหน้าหอมพ่อเช้าหอมแค่นี้พอใจแล้ว
ใช่ คุณผู้ชมมันหายเหนื่อยน้ำแข็งจริงไหม
จริง กลับบ้านไปนะนะฮะลูกมาหอมแก้มมากอดเนี่ยครับ

แล้วอย่างที่บอกที่เค้กไม่ต้องแบ่งเอาไปหมดเลยลูกพี่พิม
หนูอยากได้ก้อนไหนเอาไปหมดเลยเออนี่แหละค่ะคุณ